เหตุการณ์นี้น้องเขยบุกมาถึงอู่ทำสี
แล้วมาเจอกับพี่เมีย
ตามหาเมียตัวเองว่าเมียตัวเองอยู่ไหน
ทีนี้ทั้งสองฝั่งเลยน้องเขยกับพี่เมีย

ปรากฏว่าจบชีวิตทั้งคู่นะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บอีกสองคนด้วยนะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ช่วงค่ำเมื่อวาน

แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักการไปตรวจสอบ
มีเหตุยิงกันอยู่ที่อู่ช่างอู๊ด

ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายวิรัติสืบดา
เป็นช่างทำสีที่อู่นี้
นอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าอู่สภาพ
คือโดนยิงอกขวาทะลุหลังเลยนะคะ
ส่วนอีกศพนึงเป็นน้องเขยของผู้ตาย
ก็คือนายอิทธิพงศ์โป่งสันเทียอายุสามสิบหกปี
นี่ก็โดนยิงเข้าที่ขมับขวานั่งเสียชีวิตอยู่ในรถกระบะค่ะ
แล้วก็เจออาวุธปืนพกสั้นตกอยู่อีกหนึ่งกระบอก

คนเจ็บอีกสองคนคือนายธนทรสืบดาอายุยี่สิบปี
กับนายสอนสิทธิ์โสพลรวิทย์นะคะอายุ ยี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นลูกจ้างทั้งสองคนที่บาดเจ็บ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพะหนพลพยุหะเสนา
ทีนี้พอไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เจอปลอกกระสุนสองขนาดตกอยู่
มีขนาดจุดสามแปดสี่ปลอก
กับขนาดเก้ามมสี่ปลอก
แล้วในอู่เนี่ยไปเจอปืนขนาดเก้ามมอีกหนึ่งกระบอก
เจ้าหน้าที่เก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ

ทำไมถึงต้องมีการมาดวนปืนมายิงกันแบบนี้
ทั้งสองคนมีปัญหาขัดใจอะไรขัดแย้งกันหรือเปล่า

ครับ
เป็นพี่เคยของคนที่มายิง
แล้วคนครอบครัวเมียเขามีปัญหากันอยู่
แล้วลุงเข้าไปเข้าไปห้ามจะช่วยน้องสาวอะค่ะ
อ๋อ เรื่องอะไรที่ทะเลาะกันเรื่องอะไร เรื่อง

เพราะว่าคนนี้เขาเมาแล้วเขาชอบตีตีภรรยาค่ะ

หนีมาอยู่ที่นี่ไปอยู่กรุงเทพแล้วคนนี้เขาตามมา

คุณผู้ชม
เห็นไหมก็คือตัวน้องเขยมาตามหาเมียตัวเอง

แล้วก็มาถามถ่ายตลอดเวลากับพี่เขยเนี่ยนะฮะ

เพราะว่าตัวน้องเขยเขาเข้าใจว่าพี่เมียเอาเมียของเขาไปซ่อน
มีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าในการเอาเมียของเขาไปซ่อน
มันก็เลยขัดแย้งขัดใจกันมาโดยตลอดนะครับ
ก็ทางญาติก็ไม่เชื่อนะตอนแรกว่าจะเกิดการยิงกัน
เพราะก่อนหน้านั้นมันเหมือนมีการขู่เอาชีวิตกันไว้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะคือตัวน้องเขยเองเนี่ยเขาก็บอกนะว่าเขาจะมาตามหาเมีย
ถ้าเกิดยังไม่เจอก็จะตามราวีตลอดไป
แต่ทีนี้เหตุการณ์การเสียชีวิตเนี่ยมันต้องไปสืบต่อไงว่า
เอ๊ะคือสองคนดวนปืนกันแล้วตายทั้งคู่
หรือมีเรื่องอะไรมากกว่านั้น
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจเนี่ยนะคะคุมตัวนายพายุสืบบุตรสืบบุกอายุสี่สิบปี
แล้วก็มีอาวุธปืนพกสั้นหนึ่งกระบอกไปจับตัวได้
แล้วก็เอาตัวไปที่สพเมืองกาญจนบุรี
ตัวนายพายุเนี่ยเขาอยู่ในอู่นั้นด้วยนะคะ
แล้วนายพายุก็สารภาพบอกว่าใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงสวนออกไป
นายอิทธิพงศ์คนที่เป็นน้องเขยแล้วก็มาตามหาเมียเนี่ยนะ

แล้วตอนนั้นเนี่ยตัวนายพายุเนี่ยเขายังไม่ทราบ
คือคือตัวนายพายุเองเขาก็บอกว่าไม่รู้ว่า ตัวนายอิทธิพงศ์
ที่ถูกยิงที่หัวตายเนี่ยไม่รู้ว่ายิงตัวเองตาย
หรือโดนอาวุธปืนที่นายพายุยิงออกไป
ตรงนี้ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
เพราะว่าตัวของผู้ตายที่มาตายอยู่ในรถ

คือยิงคนอื่นแล้ววิ่งหนีขึ้นมาที่รถ

ตำรวจต้องเคลียร์ประเด็นเหล่านี้ด้วย
ถูกต้องแต่ทีนี้มันมีเรื่องของทิศทางกระสุนปืนด้วยนะคุณสืบสกุล
คือเขาบอกว่ากระสุนปืนมันมาจากในอู่
เพราะอะไรรู้ไหมมันมีรอยกระสุนอยู่ตรงมือจับประตูรถด้านซ้าย
ค่ะแล้วแต่ตอนนี้มันจะต้องรอแหละ
รอผลการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ก่อน
ใช่เพราะเมื่อคืนตอนเจ้าหน้าที่ไปแล้วตำรวจไปจุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้สายวัดใช้อะไรเลยนะคุณนะ
ในการวัดทิศทางวัดระยะวัดหาแนวกระสุน
เพื่อสืบทราบว่าตกลงแล้วมันเป็นการยิงกันยังไงบ้าง
ลักษณะการยิงเกิดจากใครเกิดจากปืนกระบอกไหนนะฮะ
แล้วก็ต้องเอาข้อมูลจากนายพายุมาประกอบด้วยนะคะ
เพราะว่านายพายุเองเขาก็บอกว่าเขายิงออกมาจากอู่จริง
แต่ว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่ยิงไปเนี่ยมันไปโดนใครบ้าง
แล้วก็ปฏิเสธด้วยนะบอกว่าตัวเขาไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าใคร
ตำรวจก็แจ้งข้อหากับนายพายุนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็พรบออาวุธปืน
เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
แล้วก็ปืนที่เขาใช้ก่อเหตุตอนนี้ตำรวจก็เอาไปส่งพิสูจน์อยู่
ทีนี้บรรยากาศของที่อู่ช่างอู๊ดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
นักข่าวของเราก็ไปดูบรรยากาศค่ะ

ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแต่เขาเล่าสั้นนะ
เขาบอกว่าตอนที่มีเหตุดวนปืนกันเนี่ยตัวผมเองไม่อยู่
ออกไปธุระข้างนอกแล้วผมก็ไม่รู้ด้วย
ว่าทางพี่เมียกับน้องเขยเขามีปัญหาอะไรกัน
อันนี้คือข้อมูลจากช่างอู๊ดที่เป็นเจ้าของอู่
ส่วนศพของผู้ตายก็จะนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ที่ตำบลดอนฉลบอำเภอห้วยกระเจ้าที่กาญจนบุรี
นอกจากเจอช่างอู๊ดที่เป็นเจ้าของอู่แล้ว
นักข่าวเจอลูกน้องในอู่ค่ะ ก็ไปสอบถาม
ลูกน้องในอู่น่ะเล่าให้ฟังก็บอกว่าตัวนายอิทธิพัฒน์เนี่ยนะ
จริงเขามาที่อู่นี้บ่อยมาหาพี่เมียก็คือนายวิรัตนี่แหละ
มาตามถามหาเมียตัวเองตลอดเลย
ส่วนทางพี่วิรัติพี่เมียเนี่ยก็ไม่รู้ว่าน้องฉันเนี่ยไปอยู่ที่ไหน
รู้แค่ว่าไปทำงานที่กรุงเทพแล้วนายอิทธิพัฒน์เนี่ยนะคะ
ก็ตามตลอดเลยจนล่าสุดน่ะนายอิทธิพัฒน์ก็เลยมาขู่ไง
บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่เจอน้องไม่เจอเมียตัวเอง
จะตามราวีอยู่จนมันกลายเป็นเหตุสลดแบบนี้นะคะ
เป็นปัญหาที่ค้างคาใจกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ